เพียงแค่ขึ้นศักราชใหม่นะคะ เราก็ได้ยินคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย
ออกมาพูดแล้วว่าอาจจะกลัวอาจจะมีการเลือกตั้งไม่ทันปีนี้
และอาจจะต้องเลื่อนออกไปกลางปีหน้าค่ะระดับคุณสุรชัยเนี่ยค่ะมีนัยยะอะไรไหมคะ

เราต้องยอมรับนะครับว่าท่านรองประธานเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่านึกๆแล้วก็เป็นคนที่ชอบพูดเล่นไปเรื่อยๆชอบพูดไปเรื่อยๆ ค่ะ
ไร้สาระไม่ใช่งั้น ที่ผ่านมาเนี่ยนะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของท่านเนี่ยที่เอามาพูดเนี่ย
เป็นเรื่องที่ หลังจากนั้นมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข้อเท็จจริงตามมาเป็น โดยตลอดเนี่ยนะครับ
ครั้งนี้เนี่ย การเปิดประเด็นนี้นี่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทุกคนก็ต้องตั้งความสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไม
มันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับ ว่ามันจะเลื่อนเลือกตั้งกันไปหรือเปล่า
เพราะเรื่องเพราะข้อเท็จว่าเรื่องเพราะกฎหมายที่ร่างมามัน ยัง เรียกว่ายัง ยัง ไม่ทันยังอีกหลายฉบับ ทำ ไม่ทัน
กฎหมายต่างตั้งห้าสิบหกสิบฉบับอะไรอะไรเหล่านี้นะครับ
ซึ่งอันนี้นี่คนอื่นคนฟังฟังเองก็มองดูว่า กฎหมายของสภาชุดนี้นะ
ถ้าจะเอาจริงๆไม่กี่นาทีก็ยังเสร็จแล้ว นะครับไอ้นี่นี่ ผมว่าว่าเรื่องกฎหมายมันอาจจะมีเรื่องอื่นตามมานะครับ ใช่
ซึ่งอันนี้นี่มันก็ ระยะเวลานี้นี่มันก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนอะไรๆเนี่ยนะครับ
แต่ จากที่รับฟังสดับตับฟังดูเนี่ย รถแมพครั้งนี้เนี่ยนะจะส่งผลยังไงจะเป็นยังไงเนี่ย
สำหรับนักการเมืองเนี่ยแน่นอนเขากระทบโดยตรงนะฮะ ก็ออกอาการบ้างเนี่ยนะครับ ค่ะ
แต่ดูๆแล้วนักการเมืองเองจริงๆเนี่ยก็ ฟังดูแล้วเนี่ยนะก็บอกว่าถึงมันจะเลื่อนออกไปสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ
เลื่อนไปปีหน้าอีกก็ไม่เป็นไรนะ เขาก็ถือว่าเออทุกอย่างนี่มันก็อย่าง น้อยๆมันมองเห็นแล้วว่าจะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับค่ะค่ะ พอ รับได้

เนี่ยนะฮะ มันก็คงไม่น่าที่จะเกิดขึ้นได้
แต่ถ้ามันขยายไปเนี่ยขยายไปเป็นหนึ่งปีสองปีสามปีเนี่ย
ผมว่าอันนี้เนี่ยคนเดือดร้อนน่าจะเป็นรัฐบาล
ผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่พอดี
ก็ไม่ได้มีการกำหนดวันเวลา
วันนอวันวอเวลานอไม่มี
ประมาณการกันไว้ทั้งนั้นนะครับ
มันก็ควรเลือกตั้งไปแล้วตั้งแต่ปีห้าเก้า
ในตอนเริ่มแรกจำได้นะตอนปีสองเจ็ด
แต่ว่าทีนี้มันก็มีเหตุผลมีความจำเป็น
ในการดำเนินการตามระยะทาง

เราเปรียบเทียบการขับรถไปตามท้องถนน
เราตั้งใจตั้งเป้าเนี่ยจากกรุงเทพจะไปเชียงใหม่

แต่ถ้าขับไปได้สักกลางทาง
เกิดยางรั่วยางแตกยางอะไรก็ต้องหยุดเปลี่ยนยาง
ขับไปอีกไปเจอต้นไม้ล้มขวางถนน
ก็ต้องรอเคลื่อนย้ายต้นไม้ออกจากถนนซะก่อน

ตามภาวะความจำเป็นที่ไม่คาดคิด นะครับอือฮึ

มีพระราชพิธีสำคัญมีอะไรต่ออะไรอะไรขึ้นมา

เมื่อมีขึ้นแล้วก็เปรียบเสมือนว่า
สิ่งที่เหล่านี้เนี่ย

ฉะนั้นจะเลือกตั้งปี หกสิบ

ทั้งเรื่องรัฐมนุนทั้งเรื่อง

บรรยากาศ
บรรยากาศความปรองดอง

เมื่อเลือกตั้งกันแล้ว
ผลออกมาทุกคนยอมรับ

มีความตั้งใจเจาะลมยางให้มันไปไม่ได้

คุณธงชัยก็ให้ความสว่างไสว อืม

อุปสรรคอะไรเนี่ยก็ชัดเจน
ครับ ประชาชน
ถามว่าประชาชนจะคิดยังไง ค่ะ

สองความเห็นนะ

ช้าเอาให้ชัวร์
ส่วนที่ว่าไม่ได้แล้ว

นะฮะอันนั้นก็ว่ากันไป คราวนี้ ค่ะ
โรดแมพเนี่ยมันก็เป็นเอ่อ

อย่างที่คุณทงชัยว่านะครับ
แต่ว่านอกแผนที่เนี่ย

ความผันแปรในในแผนที่
ก็คือกระบวนการของการได้มา
ซึ่งเครื่องมือในการไปจัดเลือกตั้ง

กรรมการร่างเนี่ยฮะก็บอกอยู่แล้วว่า

นะครับ อ่า

ชี้ชี้กันไปว่าต้นเหตุถ้า

นี่อันนี้อันนี้ คือน่าห่วงเหมือนกันนะคะพี่ลิขิตอืมค่ะ ตัวตัวแปรอะไรอีกคะที่จะที่จะทำให้ทุกอย่างมันยืดออกไปอีก ความตั้งใจคว่ำ กฎหมายลูกได้ไหม แบบ นี้ ไม่ได้
เราก็ต้องรู้ว่าเขาก็อยากมีอยู่มีเวทีอะนะ
ฉะนั้นเพื่อให้เกิดความมั่นใจเนี่ย
เขาก็สร้างกฎิกาของเขาเองว่า
ไอ้รถแบบนี้หมายถึงเลือกตั้ง ปีหกสิบ
เพื่อที่จะชี้แจงกับให้นานาประเทศเข้าใจด้วยไหม
ก็รวมรวมทั้งหมดเลยว่าคอสชเบี้ยวนี่หว่า

ฉะนั้นเนี่ยสภาพการมันก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอด

เขาก็ใช้ตรงนี้มามาคล้ายมาเร่งเล้า
เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ามีการเลือกตั้งแน่

ก็ห่วงเหมือนกันนะห่วงเรื่องนี้
แต่ว่ามันด้วยเงื่อนไขด้วยตัวแปรต่างเนี่ย
มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยฉะนั้นเวลาดู
วิธีการพูดของนายกเนี่ย

แต่ว่าพูดแล้วมันก็มีนัยยะ

ก็ต้องไปตามรถแบบนี้แหละ
เพียงแต่ว่ามันอาจถ้ามันมีความจำเป็น

มีอีกนะฮะที่ว่า มีประเด็นขึ้นมา

สมาชิกสภาสนช.

สุวรรณภานนท์ที่เขาออกมาบอกว่า

เราจะมีการแก้กฎหมายเรื่องปลองดอง

เพราะไม่รู้มันมีความเห็นแตกต่างกันไป

ของคนอะไรต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะครับ

ว่าเหมือนเหมือนโยนหินถามทางซ้ำมาอีกทีหนึ่ง

อันนี้ดูมันจะติดขัดเดี๋ยวไอ้นี่เข้าไป

เราก็ต้องได้เห็นการเลือกตั้งไม่เร็วก็ช้า
มาดูเรื่องของความปลองดองนะคะ
ณตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรที่คืบหน้าพอสมควร
ก็ไม่ไม่มีอะไรคืบหน้าก็จริงแต่ว่าการเงียบสงบลงได้
ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง กันไม่มีการทำร้ายกัน
ไม่มีการผลักดันประชาชนมาเผชิญหน้ากันเนี่ย
ก็เป็นสัญญาณที่ดีอันหนึ่ง ว่าอย่างน้อยความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองเนี่ย
เกิดขึ้นไม่ได้มีสาเหตุทางทางการเมืองที่จะมาให้คนเผชิญหน้ากัน
ก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็พยายามรักษาว่า
อย่าให้ใครเอาเหตุทางการเมืองมาก่อวอร์ดขึ้นมาอีก
ถ้าใครคิดจะก่อบอร์ดแบบนี้ต้องจัดการนะฮะ
เรื่องของความปลองดองก็ดี
เรื่องของการทำงานเรื่องของการแก้ปัญหาบ้านเมืองก็ดีนะครับ

ถ้าเลือกตั้งแล้วรัฐบาลที่เข้ามาใหม่เนี่ย
จะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเหมือนเนรมิต

อาจจะดีกว่าบ้างอาจจะแย่กว่าบ้าง
แล้วใครจะไปรับประกันได้รัฐบาลใหม่ที่เข้ามา

ก็รัฐบาลก็คล้ายคลึงกันนี้

เพราะมีรัฐมนูลเปิดช่องไว้นะครับ
ฉะนั้น เลือกตั้งเนี่ย
มันเหมือนกับว่า เป็นช่องทางในการ

เปิดช่องให้มันมีโผล่ให้ไอน้ำอะไรออกไปบ้าง

ยังอยู่ในในวงจรอันนี้แหละ

โอ้โหจะได้รัฐบาลประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แบบค่ะ

อะไรที่จะทำให้ประชาชนออกมาเรียกร้องเลือกตั้งเถอะ

ก็หมายความว่าเลือกตั้งสลับฉาก
ส่วนเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร

ไปดูนะครับ พอเลือกตั้งกันหน่อยก็เหลิง
บางคนใช้ เหมือนกับว่า เลือกตั้งแล้วตั้งรัฐบาลแล้วก็มาปล้นชาติ
ขอโทษนะครับให้มันเข้าใจชัดกันอย่างนี้
ฝ่ายรัฐประหารอยู่นานไปก็ ชักจะลืมตัว บ้าอำนาจ
ออกไลน์ อ่า เป็นแบบนี้ตลอด
ออกไลน์ แล้วก็มันก็ไม่ต่างกันกับ พฤติกรรมของนักการเมือง ตอบ กันไปค่ะ เออฮะ

ผมไม่ห่วงว่าจะเลือกตั้งเร็วหรือช้า
แต่ผมห่วงว่ามันจะหนีวงจรอันเลวร้ายนี้ได้อย่างไร
สุดท้ายเราจะหนีได้อย่างไรคะ
หัวหน้าทีมต้องเป็นคนดีเป็นแบบอย่างนะ
แล้วก็สามารถที่จะนำพา ความรู้ความสามารถ

นี่สังเกตเนี่ย ต้นปีมาเนี่ย
นายกนี่มีคำสั่งหลายเรื่องที่ที่น่าสนใจนะ
โดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูป
ตั้งคณะกรรมการมาสิบเก้าคน

ให้มันออกมาเป็นรูปธรรมที่มองเห็นชัดเจน
อีกอันก็คือมีการเกี่ยวยงไปถึง
แผนพัฒนาเศรษฐกิจ แล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
แล้วก็มีบอกด้วยว่า
ต้องมีการ แก้ปัญหาความขัดแย้ง

แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่า
ตัวเองมีโอกาสที่จะกลับมาหรือเปล่า
ฉะนั้นไอ้สิ่งที่ทำรีบรีบทำไอ้เรื่องสำคัญสองสามเรื่องเนี่ย

แล้วก็ทำให้ตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ย
รักษาคะแนนนิยมเอาไว้ได้
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าที่เราจะเลือกตั้งเร็วหรือช้า ค่ะ ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป